คุณผู้ชมฮะไปดูที่จังหวัดปราจีนบุรีเกี่ยวกับการขับรถด้วย
แต่ยังไม่รู้เหตุผลที่ชัดเจนนะฮะว่าทำไมคนขับถึงอยู่ขับไป
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตกลงไปในบ่อน้ำเลย

จะเห็นรถคันนี้ผ่านหน้ากล้องไปนะครับค่ะ
แล้วผ่านไปเรื่อยสักพักหนึ่งนะฮะ
เขาเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันไม่มีถนนไปต่อนะแต่มันกลายเป็นบ่อน้ำลึก ห้าถึงสิบ เมตร ครับ คุณ เขาเหมือนกับเปิดไฟเลี้ยวด้วย แต่เขา เบรกด้วยนะ

เอ๊ะเขาเข้าใจผิดหรืออะไรหรือเปล่าไง

สักพักหนึ่งรถตกลงไปในบ่อน้ำลึกเลย

ว่าตรงนั้นมันเป็นถนนเป็นทางให้เลี้ยวได้
นะฮะเดี๋ยวต้องมาฟังคำเปิดเผยจากภรรยาของเขานะฮะ
นี่ครับรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนเทาขับมาช้า
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายจู่ก็หักเลี้ยวซ้าย

พุ่งตกลงไปในบ่อน้ำความลึกเขาบอก ห้าถึงสิบ เมตรเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ถนนรอบคู่เมืองตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถ

หลังเกิดเหตุทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจศรีมโหสพ
ประสานหน่วยกู้ภัยชุดประดาน้ำลงไปค้นหานะครับ
คนที่ติดอยู่ภายในรถคือจ่าเอกประเสริฐ
อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนขับนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีคุณ
กว่าจะนำร่างขึ้นมาได้นะครับ
นำร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ภายในรถ

คือนักประดาน้ำบอกแบบนี้บอกเอาร่างมายาก
เพราะว่าตัวช่วงหน้าอกของเขาติดกับคอนโซลและเบาะ
คือติดอยู่อย่างนั้นเลยค้างอยู่แบบนั้นเลยนะครับ

ส่งร่างไปชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลศรีมโหศพอีกครั้งหนึ่ง
จากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็ช่วยกัน
ใช้รถยกในการดึงรถขึ้นมา
เพื่อนำไปเก็บรักษาเป็นของกลางไว้ที่โรงพักนะครับ
คนเห็นเหตุการณ์นะเล่าให้ฟังแบบนี้
ผมขับรถมาจอดตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นคูน้ำนะ
ผมจะรอรับแฟนหลังเลิกงานนะครับ
เห็นรถเก๋งคันนี้ขับมาจากทางเทศบาลโคกปีบ
จู่นะรถหักเลี้ยวซ้ายแล้วไม่จอดนะครับ
ไหลตกลงไปในบ่อในคูเลย
ผมวิ่งไปดูถามว่าพี่พี่กระโดดลงไปช่วยลงน้ำไหม
ผมลงไปนะคุณนะแค่น้ำตรงริมฝั่งก็ครึ่งเมตรแล้ว

คือตอนแรกรถมันหน้าทิ่มลงไปมันยังไม่จมทั้งคันนะฮะ
แล้วก็รีบวิ่งตะโกนเรียกให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เข้ามาช่วยนะครับ
หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมากันหมดเลย
ปรากฏว่า สิบ นาทีเท่านั้นรถจมลงไป
ถามว่าใครช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้เพราะครึ่งคันมันจมน้ำอยู่แล้ว
หลังจากนี้อีกสิบนาทีครึ่งคันด้านหลังมันจมไปเลย
ส่วนทางด้านของภรรยาผู้เสียชีวิตมาถึงจุดเกิดเหตุก็ร้องห่มร้องไห้แล้วฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าสามีเธอออกจากบ้านไปช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น
จริงสามีจะไปซ้อมกีฬาซ้อมทุกวันทุกเย็นนะครับ
แล้วมารู้อีกทีก็คือกู้ภัยแจ้งมาว่าสามีเธอขับรถตกบ่อน้ำตกคูน้ำตรงนี้
เปิดเผยแบบนี้นะฮะสามีหลังจากไปซ้อมกีฬาเสร็จแล้วชอบสังสรรค์กับเพื่อน
สังสรรค์กันเป็นประจำนะฮะดื่มสุราตอนเย็นเป็นประจำทุกวัน
ว่าหลังจากเลิกซ้อมกีฬาก็คงแวะสังสรรค์กับเพื่อนแหละครับ
ก่อนขับรถกลับบ้านเชื่อไหมฮะว่ามาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
สามีน่าจะจำทางเลี้ยวผิด จำทางเลี้ยวซ้ายผิด

คุณผู้ชมฮะเพราะจริงนะซอยเลี้ยวซ้ายบ้านของเธอกับสามีเนี่ย
ห่างจากจุดนี้อีกแค่ห้าสิบเมตร
เมตรข้างหน้าจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยและเข้าบ้านแล้ว
แต่สามีอาจจะหนึ่งไปดื่มมาสองอาจจะจำผิด
เลี้ยวซ้ายทันทีพอหักเลี้ยวซ้ายทันทีก็ตกบ่อตกคูแบบนี้
ทำให้เสียชีวิตแสงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะ
ค่ะเวลาที่เราเห็นข่าวแบบรถตกน้ำแบบนี้
คือเราก็เคยได้ยินคำเตือนแหละทุกครั้งเลยว่า
ถ้าเกิดตกน้ำปั๊บเนี่ยจะต้องรีบเปิดกระจกให้ได้เร็วที่สุดก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ระบบมันล็อกแล้ว
เพราะว่าแบบโดนน้ำเข้าไปใช่ไหม
ต้องเอาไอ้ข้างหลังเบาะดึงออกมาแล้วมันจะมีเหล็กใช่ไหม
เอาทุบกระจกให้แตกแล้วรีบเอาตัวออกมาให้เร็วที่
ต้องดูตอนนั้นเขามีสติ สติน่ะสำคัญที่สุดเลย
พลเมืองดีที่ไปช่วยนะบอกว่าโอ้โหพยายามแล้ว
จะเข้าไปเปิดประตูแต่ดึงไม่ออกจริง
มันดันไงน้ำด้านนอกและอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าเกิดระบบอัตโนมัติที่คุณบอกมันจะล็อกอัตโนมัติเลย